คุณผู้ชมช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เลิกงามยามดีนะ
ดิฉันไปงานแต่งงานมาหูเยอะมาก

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

แล้วก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกงานหนึ่ง
เป็นงานแต่งงานของเด็กคู่แฝด
ก็คือเป็นการแต่งงานแก้เคล็ดตามความเชื่อนั่นเอง

เด็กคู่แฝดคู่นี้น่ารักขนาดไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ย

นี่หนูน้อยคนนี้สี่ขวบเองนะคะ
แห่มาแห่ขันหมากมาเหมือนจะแต่งงานจริง

ผู้ปกครองให้ทานอะไรเข้าไปครับ
นมดื่มนมก่อนนะคะนี่ค่ะน้องเขาแหมลีลาได้ใจซะละเกิน
แห่ขบวนขันหมากมาขอเจ้าสาวนะคะ
งานนี้ก็คืองานพิธีมงคลสมรสของเด็กชายนัชชานันซีริเชิดชูเกียรติ

และเจ้าสาวก็คือเด็กหญิงนิชานันสิริเชิดชูเกียรติหรือว่าน้องพลอย
ทั้งคู่อายุสี่ขวบนะคะแล้วก็เป็นเด็กฝาแฝดกัน
ก็คือเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนี่แหละคุณผู้ชม

ใช่ก็คืออย่างที่เราเคยนำเสนอกันไปบ่อยนะคะว่าการแต่งงานนี้
ก็จะจัดขึ้นตามความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
เขาเชื่อว่าถ้าเด็กแฝดชายหญิงเกิดมาเนี่ยนะ
คือถือว่าชาติที่แล้วเป็นคู่กัน

เพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องจัดงานแต่งงานแก้เคล็ดตามความเชื่อ

สนุกสนานคึกคักและมีความสุขมาก
ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คือ เราเคยอ่านข่าวที่ เขานำเด็กแฝดชายหญิงมาแต่งงาน

มีกระจองงอแงร้องไห้ ร้องไห้ทุกงานครับคุณผู้ชมครับ

โอ้ คึกคึกจริง นี่
เหมือนจะเป็นเจ้าบ่าวเลยจริง
ถูกต้องแล้วนะคะก็พิธีเขาก็จัดตามพิธีไทยทั่วไป
ตั้งแต่แห่ขันหมากนะมีสินสอดทองมั่นนะคะ
กั้นประตูเงินประตูทองรวมไปถึงรถน้ำสังเลยนะคะคุณ
ก็สุดท้ายเนี่ยนะคะเขาก็เชิญแขกที่มาร่วมงาน
รับประทานอาหารก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการเห็นไหมคุณ
ทำพิธีตามความเชื่อตามประเพณีไทยทุกประการเลยนะคะ
คุณแม่ของน้องค่ะก็คือคุณพี่พัชพรนิชานะคะ
คือคุณแม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่น้องทั้งคู่เนี่ยเกิดมานะ
น้องไดมอนด์กับน้องพลอยเนี่ยนะน้องจะมีอาการเจ็บป่วยบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะน้องพลอยก็คือน้องพลอยเนี่ยเขามีโรคประจำตัว
ก็คือโรคลมชักกับโรคเบาหวาน
ก็เลยทำให้น้องต้องเข้าออกโรงพยาบาลตลอดเลย
คุณแม่ของน้องทั้งสองคนเขาก็เลยไปอธิษฐานกับหลวงพ่อโสธรบอกว่า
ถ้าหากน้องเนี่ยหายป่วยนะจะนำไข่ไก่หนึ่งร้อยฟองไปแก้บน
หลังจากนั้นปรากฏว่าน้องพลอยกับน้องไดมอนด์ทั้งคู่เนี่ย
มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ
จนสามารถกลับไปเรียนหนังสือได้ตามปกติเลย
จากนั้นคุณแม่ก็เลยไปหาเริกงามยามดี
เพื่อจัดงานแต่งงานตามความเชื่อที่ว่าคู่แฝดชายหญิงเนี่ย
เขาเป็นเนื้อคู่กันเมื่อชาติที่แล้ว

ก็ให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกันเพื่อเป็นการแก้เคล็ดกันไปเลย
ถึงจะได้อยู่คู่กันตลอดไปได้มีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของประเพณีของคนไทยเรานะคะ
อย่างไรก็ตามนะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตลอดข่าวของเราก็ขออวยพรแล้วกัน
ไม่ได้ให้ครองคู่กันแต่อวยพรให้น้องทั้งสองคนนะคะ
โตไปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ทั้งน้องพลอยทั้งน้องไดมอนเลยจ้า
โอ้โหดูจากท่าทางแล้วแข็งแรงขนาดนี้นะ
ใช่แล้วน่ารักมากด้วย
เป็นประเพณีความเชื่อของคนไทยเราที่มีมาช้านาน